ชาวบ้านที่นี่เลยค่ะจังหวัดลำปาง
เขาพากันไปขอโชคไปไหว้กล้วยหอมมงคลต้นนี้
เพราะเขาบอกกันว่าต้นเดียวออกปลีสองปลีสองเครือ
และเครือละเจ็ดหวี
ชัด ไม่ต้องคิดจินตนาการ อะไรให้ ยากมันชัดเจนขนาดนี้แล้ว ไม่ต้องเลยเหรอ
กล้วยหอมนะคะต้นนี้เป็นกล้วยหอมนะ
กล้วยหอมต้นนี้อยู่บ้านเลขที่เจ็ดสิบสามหมู่สิบเอ็ดบ้านยางอ้อยใต้
ตำบลเวียงตานอำเภอห้างฉัดจังหวัดลำปาง
ชาวบ้านในพื้นที่เขาเอาผ้ามงคลมาเลยคุณผ้าเจ็ดสีเอามาเลย
ขันทูบข้าวตอกดอกไม้เอามาอธิษฐานขอพรขอโชคขอลาบกับกล้วยตรงนี้เลยค่ะ
กล้วยหอมต้นนี้มันไม่เหมือนไม่เหมือนกล้วยต้นอื่นตรงที่ว่ามันมีปลีเนี่ย
สองปลีสองเครือเครือหนึ่งมีทั้งหมดเจ็ดหวี
ทีนี้ก็ต้องนั่งนับแหละว่าทั้งหมดกี่ลูก เอาก็เจ็ดเจ็ดสองสิบสี่
เฮ้ยใช่หรือเปล่า อันนี้ฉันว่ามันมากกว่านั้นน่าจะมีมากกว่านั้นนะ
เพราะว่าเครือหนึ่งมีเจ็ดหวีใช่ไหมมีทั้งหมดสิบสี่เครือ โอ้โห
แต่กี่ลูก คำถามคือกี่ลูก งงไปหมดแล้วเนี่ย อุ้ยตายแล้ว งงไปหมด
เจ้าของบ้านบอกว่าได้กล้วยหอมต้นนี้นะคะมาจากพระที่วัดวัดหนึ่งในจังหวัดเชียงใหม่
เมื่อหนึ่งปีที่ผ่านมาแล้วก็พระเนี่ยบอกว่าต้องเรียกชื่อกล้วยหอมต้นนี้ว่า
กล้วยหอมมงคลด้วยนะเพราะจะทำให้มีโชคมีลาบเข้ามาหา
ยิ่งมีสองปลีสองเครือเครือละเจ็ดหวีแบบนี้
ชาวบ้านที่รู้ข่าวทำยังไงมาช่วยกันดูสิจ๊ะ
ช่วยกันผูกผ้าหน่อยค่ะแวะเวียนกันมาขอโชคขอลาบกันใหญ่เลยนะคะ
ทีนี้เขาก็ไม่ได้บอกว่ามันมีทั้งหมดกี่ลูกกี่ผล

บางครั้งบางคราแต่ละปีมันก็มีลูกไม่เท่ากันหรอก
แต่จริงมันก็ครบแล้วนะสองปีสองเครือเครือเจ็ดหวี
โอ๊ยครบแล้วเหรอ แค่นั้นเหรอคะ มันอาจจะไม่ต้องนับเยอะก็ได้ไง มันอาจจะแค่แบบเผินๆ เอา อ๋อเอาแบบภาพรวมก่อน
เอาแบบว่าเท่าที่เห็นน่ะ เออ แค่นั้นแหละใช้ วิจารณญาณในการรับชมกันเอานะคะเอ อ เดี๋ยวลุ้นครับ